คุณผู้ชมคะหลังจากที่แยกวงกันไป

ก่อนหน้านี้เขาก็บ่ายเบี่ยงเลี่ยงสื่ออยู่หลายครั้ง
ล่าสุดเมื่อคืนนี้เจ้าตัวมาปรากฏตัว
ในกิจกรรมคอนเสิร์ตที่จังหวัดภูเก็ต

ธอมและทีมงานก็ยังไม่พร้อม
ที่จะพูดในประเด็นนี้สักเท่าไหร่นะคะ

แม้จะไม่ได้ลงรายละเอียดถึงปัญหาวงแตกก็ตามค่ะ

ร่วมงานกันได้ถ้าต้องร่วมงานกันอะไรแบบ

คือบางทีอย่าไปนั่งโฟกัสว่าแบบว่า

ไม่ทำงานด้วยกันแล้วแล้วไม่เป็นเพื่อนกันเหรอ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันผ่านจากการคุยกันแล้วแหละถ้าเกิดเรา
ถ้าเกิดเราออกมันก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อนเราต้องออกไปด้วยนะ

ก็จริงเราก็คงเวลาภายภาคหน้ามันจะเป็นยังไง
ผมว่าเดี๋ยวมันก็คงปล่อยให้มันเป็นไปดีกว่า
การที่ได้ลองทำอะไรใหม่ก็เป็นสิ่งที่ดี

การที่แบบว่าเราออกมาตรงนี้แล้วแบบว่าต้องมาทำคนเดียว
หรือว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
เพราะว่าทุกอย่างเพลงหรือว่าทุกอย่างมันเป็นแอสเซทของสามคนอยู่แล้วแหละ
ผมไม่ได้ว่าจะต้องผมเอามาใช้ประโยชน์คนเดียว
หรือว่าผมจะไม่ใช้แล้วเขาสองคนจะมีสิทธิ์ใช้อย่างนี้
ไม่มานั่งคุยตรงนั้นให้มันเป็นปัญหาดีกว่ามันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเอง
ถึงแม้ว่าจะแยกวงกันไปแต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งต่างเนี่ย
มันก็ยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนึง
วันหนึ่งมันก็อาจจะกลับมาร่วมงานกันได้อีก

สำหรับงานที่ยังคงแบบค้างคากันอยู่ก็ยังร่วมงานกันได้ตามปกตินะคะ
มันก็เป็นเรื่องของส่วนตัวในการแบบ
อยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่อะไรต่างให้กับตัวเองของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ

ก็ชื่นชอบศิลปินชื่นชอบวงก็ติดตามผลงาน